ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
คุณผู้ชมครับตอนนี้มาถึงรองคู่เอกของเรากับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์

เริ่มต้นจากนักชกในมุมน้ำเงินนะฮะ
คนนี้มาจากอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี
คนนี้นะครับชกมาแล้ว หกสิบสาม ไฟต์

เสมอสองไฟล์และแพ้สิบห้าไฟล์
thirty win, eighteen losses and three draw. Please welcome รัตพล เกียรติพลทิพย์ เอาละครับเราเราเดินทางมาถึงคู่ที่ สี่ ของรายการนะครับ

เจอกับโทนสอตระกูลเพชรนะครับ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า กิโลกรัม นี่คือคู่รองของรายการ

ข่าวสารและไฮไลท์เด็ดของไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ได้ใน
รายการไทยรัฐนิวโชว์วันเสาร์เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับทางไทย

แม้ว่าหัวหน้าค่ายจะเป็นฝรั่งนะครับ
ปัจจุบันนี้มีคนคอนก็เป็นมวยดาวรุ่งที่กำลังดัง

ไม่ว่าจะเป็นแป๊ะเท่ง เด่นเกลียงไกร
แล้วก็มาจนปัจจุบันนี่ก็มีนี่แหละครับ
คนคอนรวมไปถึงเจ้าตาขุนหรือว่ารัตพล

เจ้าตาขุนไม่ยอมหนีแล้วครับรัฐพล
เอาละครับเจอหมัดซ้ายของรัตพลเข้าไปครับ

โอ้โหกระดูกประสบการณ์ความเก่านั้นอยู่ที่กางเกงสีน้ำเงินครับแต่สดนั้นอยู่ที่แดง
โอ้แล้วมวยค่ายเกียรติพลทิพย์นี่ต้องบอกว่ามาจากใต้ล้วนเลยครับ
ภรรยาของคุณโรเบิร์ตนั้นเป็นชาวพัทธลุง

ที่มุมน้ำเงินก็มีบรรดาศักดิ์ครับสตระกูลเพชรครับ
โอ้เจ้ามนุษย์หินแล้ว โอ้ยบวกด้วยฮุกขวาครับหล่นเลยครับ โอ้
โหพลาดครับ เดินทำเขาอยู่ดีๆครับรัตพล วูบครับ เจอฮุกขวาครับ
เสียไปหนึ่งนับครับ พอผ่อนเกมครับเจอฮุกขวาของธนโทน
โอ้โทนนั้นรอจังหวะอยู่แล้วครับแม่ รัตพลพยายามจะเร่งเครื่อง
ฟื้นหรือยังครับ น่าจะฟื้นนะครับ
การเตรียมตัวฟิตซ้อมมาดีครับนี่ครับซ้าย
โถนทิ้งด้วย ศอกแม่เจอบวกครับ โอ้ยเอาละครับรอจังหวะบวกสองแม่
ชนเซไปเหมือนกันครับเจอศอกซ้ายของรัฐพลเข้าไป
ถีบยัดครับเอาคืน รัตพลขยับไม่ถอยแล้วครับ
ถอยไปเมื่อสักครู่นี้เพียงชั่วขณะพริบตาเดียวเจอบวกหมัด
โอ้ยทิ้งด้วยศอกครับโทน
การแยกออกมาก็วงในแม่
จตุพลพยายามจะเบียดเข้าหาอีก ตั้งต้นกันใหม่ครับ
พยายามเล่นงานฐานล่างก่อนแล้วครับรัตพล
โทนรอจังหวะสอง
ขยับมาทีบ หัวด้วยขวา
โอ้โห สูงโอ้ยพยายามจะก้มหลบครับ
จังหวะหลุดจังหวะหลวมของเจ้ารัฐพล

ย โอ้ เอาคืนครับหมัด
โหคนละนับแล้วครับ มาเลยครับ

รัตพลรัวหมัดเข้าใส่

ครับเอ้าลุก ขึ้น มายังครับ โอ้ ย

บีบหัวใจแฟนมวยเหลือเกินครับ
โอ้ยังเด้งตัวนี่คือยกแรกเท่านั้นครับ
มัดชุดมาแล้วครับโทนต้องเกาะครับ
โอ้ย สุดยอดครับ
โดนไปก่อนหนึ่งนับครับทางด้านรัตพล

ฟื้นหรือยังครับซ้ายยาว
แล้วหมัดหนึ่งสองโทนเกาะในตี
เสียบด้วยเข่าซ้ายทันทีโอ้โหยัดอีกดอกครับ
รัฐพล พยายามที่จะเก็บให้ได้ครับ

เอาละครับฟื้นแล้วฟื้นแล้วพยายามจะสวนด้วยศอกขวา

โอ้โห สุดยอดครับหมดยกที่หนึ่ง
โอ้เยี่ยมจริง ๆ ครับ ไทยรัฐมวยไทย
เอาละครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห ดูภาพช้ากันก่อนครับ
เดี๋ยวดูจังหวะพลาดครับทิ้งด้วยศอกขวาของโทนี่ครับ
โอ้โหหมัดขวาครับ เต็มเต็มเลยครับนี่ครับเต็มกระโดงคางเลยครับแม่
ไม่น่าจะฟื้นด้วยครับลูกนี้ไม่น่าจะลุกครับดูครับ

แต่สภาพการฟิตซ้อมนี่ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมเลยครับ
แล้วจากนั้นนี่ขึ้นมานี่เอาคืนครับ
นี่ครับซ้ายแย่มาก่อนแล้วทิ้งด้วยขวาแล้วเติมด้วยแข้งครับ
โอ้ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งดูครับ
โอ้โห โอ้จังหวะเอาคืนแล้วต้องบอกว่าทนจริงๆจังตาลอยอยู่นะครับโทน
ไม่น่าจะฟื้นเหมือนกันครับแต่หลังจากนั้นนี่ขึ้นมาเจอนับที่สองครับ
โอ้พี่อ้นครับไม่รู้คำว่าโทนเนี่ยมาจากทนหรือเปล่าครับ
โห การันตีได้ดีครับโทนนั้นเป็นมวยแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ
คนหนึ่งเสียหนึ่งนับไปก่อนครับสำหรับเจ้ารัตพลหรือว่าตาขุนเกียรติพลทิพย์
แม่แต่มาเอาคืนสองยกสองนับเลยครั้ บ โอเอาละครับแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
นี่คือไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ความสนุกความดูเดือดความเร้าใจ
อย่างนี้ครับจัดหนักจัดเต็มให้กับแฟนผู้ชมครับ
เอาละครับโทนพยายามจะเอาคืนเบียดเข้ามาเจอซ้ายโทนพยายามจะล็อกในตี
แบบนี้ซุปเปอร์ไฟเตอร์จะหนีไปไหนเลยครับ

พยายามจะเหน็บด้วยเขาซ้ายครับโทน

วงในยัดด้วยซ้าย

โอ้สอตระกูลเพชรตัวจริงเสียงจริงมาแล้วครับวงใน
โอ้แล้ว รัฐพลพยายามจะคืนด้วยแข้งซ้าย

บี้บี้เลยครับตอนนี้โทน

โอ้โห

บรรดาศักดิ์สอตระกูลเพชรนั้นเข่าในเหนียวแน่น

โอ้โหกระทุ้งขวาครับ

โอ้พยายามจะเสียบซ้ายแล้วก็ต่อยซ้ายครับ
รัฐพลแต่เจอโทนล็อกใน

ตีมาเป็นชุดแล้วครับ
วงในของทางด้านโทนเด้งตี

เชิงเก็บไว้ใส่กระเป๋าครับโทน

รัตพลพยายามจะสวนด้วยหมัดแล้ววางแข้งซ้าย

กรรมการเบรกเกมก่อนครับ
เตือนทางด้านเจ้ารัตภพลครับ
โอ้ เอาละครับว่ากันต่อ

โอ้โหแล้วมีศอกเสริม

ฟันยางของใครครับ
เป็นของทางด้านเจ้ารัตพลครับ
โอ้ เอาละครับ
โอ้ความมันความสนุก
จังหวะไม่ได้กัดฟันยางเอาไว้ครับ
เอาละครับว่ากันต่อโทนเบียดเข้าหาเสียบขวา

แล้วศอกขวาล็อกใน โอ้โหรัฐพล
โต้คืน อ่าครับเด้งตีในจังหวะสุดท้ายยังคืนได้อยู่ครับรัตพล โอ้โห อย่างที่คุณจริงเรียนเรียนท่านผู้ชมแล้วครับว่าโทนหรือว่าทน
ครับ อ่านี่ครับล็อกใน กันแขนและเสียบ

ท่านผู้ชมแล้วก็ว่าโทนหรือทนครับ
ดูครับ ฟันยางนะครับกระเด็นออกจากปากเลยครับ โอ้โห ดูครับตบศอกครับ ศอกซ้ายสั้นครับตาลอยไม่ต้องนับเลยครับ โอ้ไปลุ้นรางวัลบนเวทีดีกว่าครับ นี่ครับ กระเด็นเลยครับโอ้โหคุณผู้ชมครับศอกเดียวรู้เรื่องเลยนะฮะเอาละครับเราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัล
ของเราจะแตกหรือไม่ It's time for Fight the Prize. สนับสนุนโดย สองนิตยสารมวยชั้นนำของวงการ รู้ลึกรู้จริง รู้เรื่องแชมป์
เวทีอ่านนิตยสารแชมป์วางแผนทุกวันจันทร์ วิเคราะห์ทุกประ
เด่นวงการมวย ดูมวยตู้ต้องอ่านมวยตู้ วางแผนทุกวันอังคาร Super Fighter for Blue and
นิตยสารมวยตู้ มุมแดงและมุมน้ำเงินนะครับ รับไปเลยเงินรางวัล Super Fighter คนละ หนึ่งหมื่น บาท Blue and red corner got ten thousand baht.
Winner by the way of knockout is Blue Corner โทน สอตระกูลเพชร โอ้โห คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าตรง
สโลแกนที่เขาตั้งไว้ทุกอย่าง
เลยนะครับ เพราะว่ามวยมัน การันตี ดูฟรี มีน็อก